ไปช่วยอีกหนึ่งชีวิตเหมือนกันเป็นคุณแม่หลังคลอด
เขาจะช่วยแบบไหนปรากฏว่าเรื่องราวนี้น่าสนใจอย่างไรไปดูค่ะ

อยู่ไฟ อยู่ไฟไงคะ
คุณแม่หลังคลอดเนี่ยยังคงมีน้ำคาวปลาอยู่ในช่องท้องอยู่ในมดลูก

เนี่ยค่ะที่นอนอยู่แล้วมีผ้าแดงคลุมอยู่เนี่ยค่ะ

ก็ใช่ไงเป็นคุณแม่หมาหลังคลอด

เออนั่นน่ะสิพูดถึงก็แปลกนะ

ก็เคยได้ยินแต่คุณแม่ที่เป็นคนหลังคลอดเนี่ยอยู่ไฟไม่ใช่เรื่องแปลก

มันชื่อว่าวันใหม่เป็นสุนัขเพศเมียอายุแปดเดือนเท่านั้นเอง

ให้กำเนิดลูกน้อยมาถึงเก้าตัว
โอ้โหอาการมันก็ต้องอ่อนเพลียเป็นธรรมดานะคะ

โอ้โหสุดท้ายยังไงคะมันก็นอนพักผ่อนแบบนี้ค่ะ
คุณพี่ผู้หญิงเนี่ยเขาก็มาคอยดูแลประคบประงมอยู่ใกล้

ใช่บรรยากาศเหมือนทำคลอดแบบโบร่ำโบราณ
ชาวเน็ตเลยคอมเมนต์ดีนะไม่ต้มไม่ต้มยามาให้หมากินด้วย

เป็นพวกน้ำผงน้ำขิงอะไรก็ว่ากันไป
ลองให้หมามันกินแกงเลียง นะคะ

อาจจะดีก็ได้ นะ ใช่ ไหม
บางทีสุนัขเวลามันป่วยมันก็จะชอบไปกินพวกผักย่าสมุนไพรถูกไหม
อาจจะเป็นไปได้เหมือนกันอาจจะสดอะไรร้อนก็อาจจะทำให้มันดีขึ้นนะ
หลายคนก็มาชื่นชมคอมเมนต์คุณผู้หญิงคนเมื่อสักครู่ที่เขาคอยดูแลเนาะ
หมามันก็มีชีวิตจิตใจ เวลาคนเป็นแม่นะคลอดลูกมันก็ต้องใช้พลังงานและร่างกายนะ ครับ
คุณอยู่ไฟนานไหมคุณชิสา เออทุกวันนี้ก็ยังอยู่ไฟค่ะ

ไฟแสงสีจะไปกับแสงสี ทำเล่นไป
หลายอยู่ทำไมคุณรู้อะคุณอยู่ข้างใช่ไหมล่ะ